หลังสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่นะครับทำให้มีความเคลื่อนไหวจากนิสิตนักศึกษาหลายสถาบันทั่วประเทศ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีออกมาบอกว่า
เข้าใจความรู้สึกและการแสดงออกของนิสิตนักศึกษาแต่ขอให้ทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ฝากเตือนไปยังท่านนายกประยุทธ์นะฮะ ท่านอย่าประมาทนะฮะ ผมฝากท่านว่าอย่าให้เหตุการณ์ กระทบระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ
ในการหมินสถาบันเข้าไปขับเคลื่อนด้วย

ท่านยอมกันไหมถ้าท่านยอมผมก็โอเคล่ะ
ผมก็ถ้าท่านเห็นว่ามันถูกต้อง
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็จำเป็นต้องเรื่องกฎหมายว่ากันไป
อย่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับผมขอโดยเด็ดขาด

ระหว่างผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และนายขจิตชัยนิคมสสพักเพื่อไทย
ต่อความเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษา

ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่
โดยนายกรัฐมนตรีย้ำว่าจนถึงขนาดนี้

แต่เห็นว่ามีบางส่วนเข้าข่ายการทำผิด
จึงขอให้ทุกคนอยู่ในกรอบของกฎหมาย
เพราะเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการ

มองว่าขึ้นอยู่กับนักเรียนนักศึกษา
แต่อยากให้รับรู้ข้อมูลให้รอบด้านมากขึ้น
ซึ่งเชื่อว่าสถานการณ์จะไม่ขยายวงกว้างไปกว่านี้

ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
หลังจากเมื่อวานนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
แสดงจุดยืนว่าตัวเองมีสิทธิ์แสดงออกความเห็นทางการเมือง
หลังจากที่ถูกลบแฮชแท็กมขพอกันทีในทวิตเตอร์ เราไม่ยอมให้ เราเสียสิทธิ์แล้วเราก็จะยืนยันสิทธิ์ของเราว่า
เรา มีสิทธิ์ในการแสดงออกมีเสรีภาพในการพูด ลองให้เขาไปสังกัดพรรคที่เขาย้ายไปแล้วลองมาลงเลือกตั้งใหม่ คิดว่าจะจะได้คะแนนเสียงของนักศึกษาชาวมข.
โดยความเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษายังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงและมหาวิทยาลัยศรีปทุมรวมถึงนักเรียนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
กระจายรวมตัวกันแสดงจุดยืน

วางพวงหลีดและเปิดเพลงธรณีกันแสง
ไว้อะไรให้กับประชาธิปไตยจอมปลอม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน